สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
อารมณ์แบบนี้นะครับวันจันทร์แบบนี้นะครับ

ถอนหรือเปล่าไม่ทราบได้
ผมมองว่าสติต้องกลับมานะครับคุณผู้ชมครับ
คลิปต่อไปนี้นะครับเป็นเรื่องราวของติดพันธุ์ออกพรรษา
จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ การดื่มเหล้าทำให้การควบคุมรถมอเตอร์ไซค์ไม่เต็มร้อยครับ
แนะนำว่าอย่าดื่มเป็นอันขาด
อกจากนี้ร่างกายจะไม่ปกติ
และจะทำให้มอเตอร์ไซค์ล้มควบคุมไม่ได้แบบนี้ล่ะครับ

เมื่อเราอยู่ใกล้กันความผูกพันก็ยั่งยืน

เพื่อความอบอุ่นของร่างกายหวานหยดย้อยจริงๆ
เสร็จธุระออกจากห้องน้ำสบายมองไม่มีคนอยู่
จะช้าใหญ่เช็ดตูดสิครับ
เพื่อสุขภาพของก้นเราต้องดูแลความสะอาดร่างกาย
ให้หมดจดเดี๋ยวไม่มีคนหอม
โน่นแน่นกเขาครูจุก จุกกลูดนกมันเฝ้าคูหาชูมัน
เปล่าเปล่าไม่ได้หาคู่กำลังจะมีเรื่องครับพี่
ก็พี่ไก่เล้งจะเล่นอย่างเดียวแบบนี้งานนี้ขอชนเลยดีกว่า

ลีลาหมัดไก่หรือจะสู้ลีลาของหมัดนก
ตีตีตีตีบินบินบินบินผลปรากฏว่าเสมอกันทั้งคู่
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะ